ช่วงนี้คึกคักเป็นพิเศษใช่ไหมน้องใบตอง ยังอยู่กันที่เรื่องของกินอีกหนึ่งอย่าง
เดี๋ยวจะพาไปดูคุณผู้ชมครับเรื่องราวของอาชีพที่ขายน้ำพริกรถเข็นขาย
ติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคนนี้ก็คือคุณวัชรีดวงใสครับ
นางมีนาและนายณรงค์สำราญมากกำลังวุ่นในตอนเช้าเพราะมีลูกค้าที่เป็นพนักงานออฟฟิศและชาวบ้านทั้งขาประจำและขาจรเดินผ่านไปมาแวะเวียนอุดหนุนน้ำพริกอย่างไม่ขาดสายเพราะราคาขายไม่แพงสามารถซื้อได้ทุกคนโดยเฉพาะน้ำพริกที่ขายราคาเพียง ห้าถึงสิบ บาท กว่า ยี่สิบ ปีในการประกอบอาชีพขายน้ำพริก
ทำให้ทั้งสองคนสามารถส่งเสียลูกเรียนจนจบระดับมหาวิทยาลัย จากเดิมประกอบอาชีพเกษตรกรที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ประสบปัญหาภัยแล้งณรงค์จึงตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อทำงานเป็นรปภแต่เงินเดือนที่ได้กลับไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายจึงผกผันไปขายน้ำพริกที่มีสูตรเป็นของตัว
แล้วก็เขาขึ้นมาก่อนเขามาทำเป็นรอปภ.

น้ำพริกปลาร้าเพราะซอยนี้มันคนอีสานเขาเยอะ
ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน บริเวณนี้มีคนงานก่อสร้าง ซึ่งเป็นชาวอีสานจำนวนมาก
ทำให้น้ำพริกปลาร้าขายดีเป็นพิเศษ แม้ตอนนั้นจะขายราคาถูก แต่มีลูกค้าจำนวนมาก ทำให้รายได้ดีตามไปด้วย
ต่างจากตอนนี้วัตถุดิบเพิ่มราคาทำให้ต้องลดจำนวนวัตถุดิบที่ซื้อ
โดยเฉพาะข้าวเหนียว จากเดิมขายวันละ สิบห้า กิโลกรัม ตอนนี้ลดลง เจ็ดถึงแปด กิโลกรัม
ส่วนปลาทูเค็มจากเดิมขาย สาม กิโลกรัม ตอนนี้ลดลงเหลือเพียง หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมเท่านั้น
ก่อนหน้านี้ที่ร้านมีนาขายเพียงน้ำพริกปลาร้าและปลาทอดเท่านั้น
แต่ตอนนี้เริ่มมีเมนูหลากหลายมากขึ้น
โดยเฉพาะน้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาทู แหนม ไข่ต้ม และห่อหมก
ส่วนรสชาติที่มัดใจลูกค้าคือมีนาจะปรุงรสปานกลาง
ไม่เผ็ด หวาน เปรี้ยว หรือเค็มเกินไป

โดยเฉพาะปลาทอดที่ต้องทอดสดที่ร้าน
เพื่อให้ลูกค้าได้กินของสดใหม่
ช่วงนั้นขายดีคนมันเยอะ
เพราะเดี๋ยวนี้ซอยเจ็ดนะเขาไล่ที่ไม่มีแล้ว
มันเหลือแต่ตรงนี้จุกนี้จุกเดียว

เสาร์อาทิตย์หรือวันคัตเตอร์เลิกป้าไม่เคยหยุดเลย

เสาร์อาทิตย์ก็ต้องหยุดเพราะคนมันน้อย
คนไปออกหาเช่าที่อื่นแล้วเนี่ย
เรารายได้นะรายได้ตกมาก่อน
แม้ที่ผ่านมารายได้จะลดลงจากเดิมมาก แต่ทั้งสองคนตั้งใจว่าจะยึดอาชีพขายน้ำพริกจนกว่าจะหมดแรง เพราะผูกพันกับอาชีพนี้มานาน
แต่กังวลว่าต่อไปจะไม่มีใครไปสืบทอดกิจการ เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เหนื่อยและมีเวลานอนน้อย
หากไม่มีใจรักหรืออดทนก็จะล้มเลิกไปโดยง่ายค่ะ
แล้วก็ของที่ระลึกเป็นของเล็กน้อยนะคะ
ให้กับป้ามีนาเป็นกำลังใจในการประกอบอาชีพต่อไปด้วยค่ะ

สุดยอดเลยดิฉันชอบทานน้ำพริกมากเป็นอีกหนึ่งคน
และน้ำพริกเนี่ยเป็นอาหารไทยที่โอ๊ยไม่ใช่ใครก็ทำอร่อยนะคะ

นั้นอย่าลืมไปอุดหนุนคุณป้าเขานะ
ได้ยินบ้านโป๊กนี่ตื่นแล้วค่ะ
เอ้าส่วนช่วงนี้อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับ
จะไปดูเรื่องราวของภาพวาดที่เขาไม่ใช้สีธรรมดานะ
เขาใช้นี่เลยกาแฟ
ใช้น้ำกาแฟนี่แหละในการวาดภาพออกมา

โอ้โหจะดูสวยขนาดไหนไปดูที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ

ประมาณนั้นดิฉันเรียกให้มันดูเป็นศัพท์เทคนิค

เรียกแบบชาวบ้านธรรมดามันจะน้ำตาลเข้มอ่อนอย่างนี้แหละ

คือนายนพดลโกสัยนะครับอายุห้าสิบปีชาวบ้านตำบลหาดเซี่ยวอำเภอศรีสัชนาลัยครับ
กำลังใช้ผู้กันจุ่มกับน้ำกาแฟนะครับ

ก่อนที่จะบรรจงวาดลงบนกระดาษร้อยปอนด
กลายเป็นภาพวาดลวดลายต่าง
อย่างสวยงามและลงตัวนะครับ
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเกิดศิลปะแขนงใหม่นี้
ครั้งแรกนายนพดลเล่าว่า
ปกติเป็นคนที่ชอบวาดภาพอยู่แล้ว
ขณะที่กำลังวาดภาพด้วยสีตามปกตินี่แหละ

แต่บังเอิญดันทำกาแฟหกใส่กระดาษ

พอมันตกใส่กระดาษแล้วเนี่ย
มันคือศิลปะแบบใหม่แขนงใหม่ที่จะต้องนำมาลองวาดดู
และแล้วมันก็ประสบความสำเร็จ

อะแล้วพอได้ลองเอามาวาดแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าสวยนะ
เขาบอกว่าแต่ละภาพเนี่ยใช้เวลาวาด สามถึงสี่ วันนะครับ
ผล งานส่วนใหญ่เป็นภาพ โบราณสถาน เป็นวิวธรรมชาติ แก้ไขเลย แต่มัน อยู่ในใน
หรือว่าภาพงานประเพณีในชุมชนบ้านหาดเซี่ยว
เพราะว่าต้องการเผยแพร่ความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น

อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือเขาบอกกันว่า
ภาพพวกนี้เนี่ยถ้าวาดด้วยสีธรรมดาเนี่ย
วาดเสร็จใหม่มันก็จะมีกลิ่นไงมีกลิ่นของสี

คลายใช่แล้ว ผมว่ามันหอมกว่านะ
สวยงามมากเลยด้วยนะคะลองกันดู
ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยอันนี้ลองทำกันได้นะจ๊

มาดูเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวกันบ้าง
ปกติเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็จะต้องมีการคล้องกุญแจคู่รัก
ถ้าเกิดว่าใครไปกับแฟนเป็นความเชื่อใช่ไหมอินมากไม่

คุณผู้ชมค่ะบุรีรำค่ะในบ้านเราในเมืองไทยมีไปชมกันค่ะ นักท่องเที่ยวแล้วก็คู่รักที่เดินทางไปเที่ยวภูเขาไฟ

ต่างพากันนำแม่กุญแจที่มีลวดลายสีสันต่างไปคล้องไว้บนสะพานแขวนข้ามลาวา
หรือปากปล่องภูเขาไฟในอดีต
อธิษฐานขอให้ความรักมั่นคงยืนยาว
ตามตำนานความเชื่อเรื่องรักแท้ของเท้าปาจิต
โอรสแห่งนครธมกับนางอรพิม
หญิงสาวชาวนาที่พัดพลากจากกันถึงเจ็ดปี
แต่ก็ยังกลับมาครองรักกันได้
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงรักแท้ของคนในสมัยโบราณนั่นเอง
โอ้โหมันมีที่มาที่ไปแบบนี้

ก็เลยเป็นเรื่องราวของ ความรักโรแมนติกแบบนี้ ค่ะ

นำแม่กุญแจมาคล้องไว้ตามลวดสลิง

ด้วยการสร้างจุดคล้องแม่กุญแจ

ของเท้าปาจิตกับนางอรพิมให้นักท่องเที่ยวได้อ่านกันก่อนด้วย
เพื่อให้รับรู้ถึงเรื่องราวความรักของคนในสมัยก่อน
ที่มีการเล่าต่อกันมาจนเป็นตำนานถึงปัจจุบันแบบนี้ค่ะ
โอ้โหผมว่าใครที่มีคู่รงคู่รักเนี่ย
พาไปนะแล้วก็ไปล็อกที่นั่นเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีอีกแล้ว
ไปกันที่จังหวัดบุรีลำนี่แหละค่ะ
บ้านเราประเทศไทยของเรายังคงมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม
ให้ไปเที่ยวให้ไปชมกันอีกเยอะแยะมากมาย
บอกว่าเวลาล็อกแม่กุญแจไว้แล้วเนี่ย
ทิ้งเลยอย่าเก็บไว้เดี๋ยวมีคนขายออก
สะดวกใจที่จะทำก็ทำอันนี้ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะทำได้ใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ
แต่ดิฉันอยากจะทำประหนึ่งว่าจะมีคนไปคล้องด้วยเลย

สองอันเผื่อจะเจอรักแท้
ลองไปเที่ยวกันได้นะครับส่วนช่วงนี้

ใช่แล้วขอบคุณคุณผู้ชมนะคะส่งข้อความ
ข้อความว่าดิฉันไม่ไหวแล้ว

แนะนำร้านอาหารด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่ฉันอ่านวันนี้มีหลายๆข้อความบอกว่า
ชอบเรื่องของเจ้าดำสุนัขแสนรู้น่ารัก ก็ชอบนะเจ้า
สุนัขก็น่ารักช้างนี่ก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ เอาละส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ใช่แล้ว
มาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าเวลาเดิมๆแบบนี้บ่ายสอง จนถึงบ่ายสามโมง นะครับจนถึงใช่ค่ะ
ส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป